การแข่งขันแบตมินตันหญิงเดี่ยวนะครับรายการส่งท้ายของปี
ซึ่งก็มีวะอันดับต้นของโลกลงแข่งขัน
น้องเมรัชนกอินทนนท์ก็ประเดิมชัยชนะครับ
ก็นำนักกีฬาที่มีคะแนนสะสมดีสุดอันดับ หนึ่งถึงแปด
รัชนกอินทนนท์ครับมือแปดของโลกชาวไทยลงเล่นนัดแรกในประเภทหญิงเดี่ยว
ของกลุ่มบีเอาชนะเฉินยู่เฟย์มือสามของโลกจากจีนไปสองต่อหนึ่งเกม
ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด
เก็บคะแนนแรกได้สำเร็จนะครับแล้วก็วันนี้หนึ่งทุ่มน้องเมย์
มือห้าของโลกจากญี่ปุ่นครับ อีกหนึ่งรายการ
เป็นแบตมินตันเยาวชนนะครับที่
เกาหลีใต้ครับ หญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีม
และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ผ่านเข้ารอบสามต่อไปครับ
อุปนายกฝ่ายสื่อสารองค์กรสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แล้วก็คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอล
พบกับทีมแหม่มบูติกนครเชียงคานนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีทีมเดินสายมาแข่งขันด้วยนะครับในรอบแรกๆ
ทีมจากหลีกสูงสุดเจอกันเองแล้วก็การท่าเรือจ่าฝูนะครับในฟุตซอลลีกตอนนี้
ซึ่งมีโอกาสเป็นแชมป์ลีกด้วยพบกับนิวเจนธรรมศาสตร์ยังบลัดแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง
ซึ่งปีหน้าจะขึ้นมาเล่นในหลีกสูงสุดแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
พบกับราชนาวีพัทยาอารีน่าพบกับชนบุรีครับ
แข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ครับ
ไทยรัฐถ่ายทอดสดนะครับคู่บางกอกซิตี้พบกับการท่าเรือ
หากว่าท่าเรือนะครับเก็บสามแต้มชนะเนี่ยก็จะคว้าแชมป์ทันที
ไม่ต้องดูผลคู่ของชนบุรีเลยนะครับก็ลุ้นเชียร์กันได้นะครับ
ต้องดูว่าสถานการณ์นั้นจะพลิกหน้างานหรือเปล่าเพราะว่าชมบุรีนั้นก็เล่นเต็มที่
ในการเจอกับเกษมบัณฑิตแน่นอนครับยังคงลุ้นแชมป์สนุกจนถึงเกมสุดท้ายนะครับ
สำหรับการแข่งขันในฤดูการนี้ครับ